คุณผู้ชมวัยรุ่นวัยขนองชอบเล่นอะไรแผลง
อย่างเช่นการปอกแตงโมเฮ้ยปอกธรรมดาโลกไม่จำ
ลองบอกแบบนี้บอกเลยว่าจำจนวันตายครับ
อยากกินแตงโมเอาก็ช่วยเป่าให้หน่อย
เดี๋ยวต่อยให้แตกเลยกินได้ง่ายเลยดูให้ ดี จ้ะ อุ้ย

ทำไมปอกกันอย่างนี้
เนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละปอกธรรมดาโลกไม่จำ

จำจำอย่างเดียวไม่พอจุกด้วย
สารคนกางเกงขาสั้นไม่ได้นะ

มันเจ็บจี๊ดไปถึงหัวใจ

กล่องดวงใจเราต้องรักษาเอาไว้ให้ดี
แต่ขนาดว่ารักษาบางทีมันก็มีพลาดนะ